พร้อมกับถืออันตราซาวคุณผู้ชมและบอกว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องได้กว่าสองเดือนแล้ว
ซึ่งเหล่าคนบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาแสงความดีกันเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชม
ส่วนอีกคนนึงคุณผู้ชมนะคะว่าที่คุณแม่ใบเตยอาสยามค่ะ

เธอบอกว่าพรุ่งนี้จะได้เจอหน้าลูกสาวแล้วค่ะ
ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต เก้า เดือนกับการ
รอคอยมันคุ้มค่าจริงนะคะ
รอดูได้เลยนะคะลูกสาวน้องเวทมนต์เนาะ
พรุ่งนี้นะคะก็ต้อนรับว่าที่คุณแม่ตัวจริงใบเตยอาสยามด้วยค่ะ
ยินดีกับทั้งสองครอบครัวด้วยนะคะ